ประสบกนิกรจากทั่วทุกสารทิศยังคงหลั่งไหลเข้ามาที่กรุงเทพมหานครนะคะ
เช่นเดียวกันกับชายสูงวัยที่มีความบกพร่องทางร่างกายอายุ แปดสิบสี่ ปีค่ะ
ก็มาพร้อมกับรถเข็นพระราชทานนะคะ

เพื่อหวังจะได้แสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
นายปานหมื่นโยชน์พ่อเท่าพิการเดินไม่ได้วัย แปดสิบสี่ ปี
ชาวตำบลหนองตะครองอำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรำ
นั่งรถสามล้อแบบคันโยกพระราชทาน
ติดรูปขออภัยค่ะติดพระบรมชายาลักษณ์
และสวมเสื้อสีดำไว้ทุกข์ที่มีข้อความว่าขอเป็นข้ารองพระบาททุกชาติไป
โดยออกเดินทางจากบ้านไปตามถนนสายโชคชัยเดชอุดม
ผ่านอำเภอนางรองอำเภอหนองกี่
ซึ่งก็มีจุดหมายปลายทางที่กรุงเทพมหานคร
เพื่อต้องการมาน้อมถวายบังคมพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในฐานะประสบกรณิกรไทยคนหนึ่งที่สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
ก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ขับรถสัญจรผ่านไปมาค่ะ
บางคนนำเงินสิ่งของแล้วก็อาหารมามอบให้
แล้วก็เป็นกำลังใจให้คุณตาปานเดินทางสู่จุดหมายตามที่ตั้งใจเอาไว้ได้
คุณตาปานบอกว่ามีความตั้งใจที่จะเดินทางโดยรถโยกคนพิการที่ได้รับพระราชทานไปให้ถึงกรุงเทพมหานคร
คาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณสักสิบวัน เพื่อจะได้เข้าไปกราบถวายสักการะ
พระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี
จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตรด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
เพราะว่าที่ผ่านมาได้รับสิ่งของพระราชทาน ทั้งรถเข็นพระราชทาน ฟันเทียมพระราชทาน
ตลอดจนคุณตาปานยังได้น้อมนำคำสอนของพระองค์ท่านมาใช้ในชีวิตประจำวัน
ทำให้มีชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขแม้สภาพร่างกายจะพิการก็ตาม
ที่ผ่านมาคุณตาปานบอกว่าได้เห็นพระองค์ท่านทรงงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยมามาก
เพื่อให้ประสบกรณิกรของพระองค์อยู่ดีกินดี
เมื่อถึงพระบรมมหาราชวังแล้วจะได้เข้าไปกราบสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
เพื่อแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ